เรื่องของอุบัติเหตุตามท้องถนนนอกจากต้องระมัดระวังรถที่ใช้ถนนร่วมกันแล้วเนี่ย
ที่ยะโสธรเขาบอกต้องระวังควายด้วยนะคะ
เพราะว่าลูกควายวิ่งออกมาจากข้างถนนค่ะ
พุ่งตัดหน้ารถกระบะคันนี้รถกระบะพุ่งชนอย่างแรงเลยค่ะ

ตายแล้วค่ะ สงสารนะคะ
เอาแต่ว่ารถกระบะเขาก็ได้รับความเสียหายไปด้วยเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลทุ่งแต้อำเภอเมืองยะโสธรค่ะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะคะรถคู่กรณีการชนได้รับความเสียหายค่ะ
ส่วนลูกควายเป็นเพศเมียอายุสามเดือนเท่านั้นเองค่ะ
ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงหายใจรวนรินก่อนนะคะ
ตายในเวลาต่อมา เจ้าของชื่อว่านางธงชัยทองเฟื่อง
ยืนรอแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของเลยไม่ได้หนีไปไหนค่ะ
ส่วนคนขับรถกระบะชื่อว่านายธีรยุทธ์

ความเร็วที่ขับมาไม่น่าจะเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงหรอก
เส้นทางข้างทางมันมีลักษณะสูงชัน
ก็ไม่เห็นอะไรนักอะนะคะจู่ลูกควายวิ่งออกมาเลยค่ะ
ตัดหน้ารถเบรกไม่ทันพุ่งชนอย่างแรง
แล้วยังลากลูกควายไปไกลสามสิบเมตรด้วย
นายทงชัยขออภัยนะคะนางทงชัยเจ้าของควาย
บอกว่าเลี้ยงควายอยู่ที่บริเวณนี้ประจำ
ช่วงเช้าพาควายทั้งหมดแปดตัวออกมากินย่า
ช่วงสายย้ายแม่พันธุ์แม่พันธุ์ควายเนี่ยนะ
มาผูกเลี้ยงไว้ที่อีกฝั่งหนึ่งของถนน
ส่วนลูกควายปล่อยไว้ไม่ได้ผูกค่ะ
ทีนี้แม่กับลูกเขาอยู่คนละฝั่งกัน
เจ้าของเขาก็เลยคาดว่าลูกควายจะเห็นแม่อยู่อีกฝั่งถนนหนึ่ง

ควายเขาไม่รู้นะคะว่าเนี่ยเขาเรียกถนนมีรถผ่านไปผ่านมา
ตัดหน้ารถแล้วตัวเองก็ถูกชนจนตายเนี่ยนะคะ
ตำรวจให้ทั้งสองฝ่ายไกล่เกลี่ยเรื่องค่าเสียหายกัน
ซากลูกควายยกให้เจ้าของควายไป
แล้วก็ได้เรียกเจ้าของควายมาเปรียบเทียบปรับในข้อหาประมาทเลินเล่อปล่อยควายออกมาเพ่นพ่านกีดขวางการจราจรจนทำให้เกิดอุบัติเหตุเอาข้อหานี้นะคะ ใครที่เลี้ยงควายเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะอาจ จะบอกว่าเอาฉันเป็นเจ้าของควาย มันไม่ใช่รถยนต์ซะหน่อยไปทำให้เกิดอุบัติเหตุ เออ ครับอืมฮะ